เคยได้ยินแต่ว่าตบหัวแล้วลูบหลังนะคะ รอบนี้ตบหัวแล้วชักปืนขู่
ขู่เด็ก สิบสี่ ปีค่ะ กลางร้านของชำที่จังหวัดชุมพร ลองดูนาทีเกิดเหตุหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะสองนักเลงประจำหมู่บ้านตบหัวเด็กเก่งกับเด็กนะคะ
แล้วเด็กที่โดนตบอะคุณผู้ชมจะเห็นอยู่คือน้องสวมเสื้อสีเขียววัยสิบสี่ปีเท่านั้น
ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะโดนข่มขู่และก็หนำซ้ำยังมีอาวุธปืนลูกซองยาวมาขู่อีกด้วย
เรื่องนี้ค่ะแม่ของเด็กเนี่ยนะคะแม่ของเด็กชายวัยสิบสี่ปีเห็นคลิปแล้วก็อดรนทนไม่ไหว
ก็คือนำเรื่องนี้เข้าร้องเรียนสื่อมวลชนกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทีนี้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่สองทุ่มวันที่สิบห้ามีนาคม
ตัวลูกชายเขาเนี่ยยืนรอจ่ายเงินอยู่ที่บริเวณเคาน์เตอร์ร้านของชำ
แล้วจู่ก็มีตัวนายพัชรพลวัยสามสิบเก้าปี
ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำยืนอยู่ในคลิปอะค่ะ
แล้วมีไอ้ตัวไฟฉายคาดผมคาดหัวอยู่นั่นแหละ
เขาเดินเข้ามาแล้วก็ตบหัวน้องทีนึง

คือเหมือนเด็กก็มีท่าทางแบบขัดขืนแบบโอ้ยทำไมมาตบหัวผม
และผู้ชายคนนี้หนำซ้ำยังมีการพูดว่าอ้าว
ตบไม่ได้เหรอเล่นไม่ได้เหรอขนาดพ่อมึงกูยังตบมาแล้ว
จากนั้นไม่นานค่ะก็มีนายนรงซึ่งเป็นเพื่อนกัน
สองโจเพื่อนกันนะคะนายนรงวัยสี่สิบปี
ก็เดินมาพร้อมกับปืนลูกซองยาวแบบนี้
ทำให้เด็กกลัวหนำซ้ำยังอ้างว่าจะพาเด็กเนี่ยไปตรวจฉี่
ก่อนจะพาแบบออกมานอกร้าน
แต่โชคดีนะคะคุณผู้ชมจังหวะที่จะพาน้องไปตรวจฉี่
คือเหมือนกับญาติเห็นแล้วก็ตะโกนห้ามไว้ทัน

ว่าสองคนเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์พาไปตรวจฉี่ด้วย
เรื่องนี้แจ้งความไว้ที่สภ.นาศักดิ์
หลังจากนี้พนักงานสอบสวนก็จะมีการเชิญตัวมาสอบปากคำ

หาเรื่องคนแก่ขู่คนในชุมชน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเด็กแบบนี้ด้วย
วอนตำรวจเร่งตามตัวหน่อยนะคะ